ข่าวต่อไปนี้ไม่ใช่การโชว์การแสดงจับงูนะครับ
แต่เป็นเรื่องจริงที่กู้ภัยอ่าวลึกที่กระบี่
เขาโชว์จับงูเห่ามือเปล่าแบบนี้เลยฮะ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นความสามารถจากการฝึกจนชำนาญนะครับ
ของกู้ภัยมูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชา
เขารู้นิสัยของงูเห่ามันเป็นอย่างดีนะครับ
ใช้มือเปล่าค่อยจะเอื้อมแล้วเอื้อมแล้วเอื้อมเอื้อมแล้ว สายคอด้วยสายคอหลอกด้วย

งูเห่าตัวนี้ยาวประมาณเมตรหนึ่งครับคุณผู้ชมดูภาพไปนะครับ
โอ้โหใจเย็นจริงพ่อเอ้ย
จับแล้วนะครับ

ดูก่อนโอ้โหจับบีบหมดอยู่แล้วเรียบร้อยครับนี่ฮะโอ้โหเก่ง
จริงงูเห่าตัวนี้ยาวประมาณเมตรหนึ่งได้
คุณผู้ชมดูครับนะฮะมันเลื้อยเข้าไปทางห้องน้ำหลังร้านขายของชำของคุณยายุเจ็ดสิบเก้าปี
ในพื้นที่หมู่สองตะบนอ่าวลึกใต้อำเภออ่าวลึกคาดว่าไอ้งูตัวนี้
มันคงมาหากินหนูใกล้ห้องน้ำของร้านคุณยายนี่แหละครับนะฮะ
แล้วคุณยายมาเจอพอดีก็เลยแจ้งพี่คนนี้มา คือคุณผู้ชมฮะ
น้องหนูที่ดูนะ อันนี้แม้ว่ามันไม่ใช่การแสดงนะ
แต่ว่าพี่คนนี้เขาฝึกมาจนชำนาญเชี่ยวชาญนะครับแล้วเขาก็ไม่ประมาทด้วย
อย่าทำเด็ดขาดเจองูไม่รู้ว่าเป็นงูชนิดไหนนะฮะ
มีพิษหรือไม่มีพิษแจ้งพี่กู้ภัยเขาแบบนี้นะ
อย่าไปทำเองนะครับ ไม่รู้เขาฟังเพลงอะไรอยู่นะฮะ
เออเนอะเขาใส่หูฟังด้วยนะ แต่ต้องมีสมาธิมากนะ เพลงหรือเปล่าแล้วก็ เออมีสมาธิมากครับ